ลงไปแบบไม่มีเบรกเลยและไม่มีการชะลอด้วยนะคะตรงนี้คือท่าเรือจุกเสม็ดค่ะท่าเรือ
เฟอรี่สัตหีบขออภัยที่เกาะสมุยที่ เอ่ออำเภอสัตหีบชลบุรีเนี่ยนะคะ
เป็นเวลาประมาณสักตีหนึ่งห้าสิบหกนาทีค่ะ รถเก๋งคันนี้ขับมาตรงๆเลย แล้วก็ ครับ
พุ่งดิ่งลงน้ำไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ คือถ้าเรือเฟอรี่ตรงนี้เนี่ย
จากสัตหีบเนี่ยเขาจะไปถึงเกาะสมุยได้เขามีเรือตรงนั้นอยู่ ใช่ค่ะ
พุ่งลงไปเลย พุ่งลงไปเลยไม่มีการชะลอไม่มีการเบรกอะไรด้วยนะคะ
แล้วตรงนี้เนี่ยระดับความลึกของน้ำในสิบเมตรนะคะ รอดหนึ่งตายสองค่ะ
คนรอดคือคุณระวีภาพอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ ส่วนคนขับ นางสาวฮานูคิมวัย ยี่สิบสอง ปี
และคนนั่งข้างนางสาวนัทวันบุญอาจวัยยี่สิบสามปี
เสียชีวิตนะคะ
อันนี้ตอนที่ต้องลงไปงมกันใช่ไหม
ใช่ค่ะนักประดาน้ำของกองทัพเรือสี่นายเนี่ยลงดำลงไปช่วยเหลือ
แล้วก็เปิดประตูนำร่างทั้งคู่ออกมา
แล้วเจ้าหน้าที่กองทัพเรือก็นำรถเครนมายกรถเก๋งขึ้นจากใต้ทะเลนะคะ

ทีนี้มันมีภาพจากกล้องหน้ารถที่เจ้าหน้าที่กู้มาได้

แล้วก็จอดรถอยู่ริมถนนใกล้กับทางเข้าสถานบันเทิงที่ไหนรู้ไหมคะ

อันนี้เหมือนกับเขาก็มาถ่ายหลักฐานหน้ารถ

ใช่แล้วคนในนั้นก็เลยบอกว่าอาถรรพ์ป่ะเนี่ย
เห็นสองคนเนี่ยดูจากสภาพเอาจริงพี่อุ๋ยว่าเมาไหม

เพราะเดินเซกันลงมาเลยนะคะก็มาดูสภาพรถด้านหน้าว่าเอ้ยมัน
มันเป็นยังไงมันถลอกมันชนมันเยอะมากน้อยแค่ไหน
ก็ยังดูคุยกันแบบสนุกสนานแต่ก็คือเดินเซกันลงมาค่ะ

แล้วก็ขึ้นขับรถต่อ มุ่งหน้าไปยังท่าเรือจุกเสม็ดระยะทางกว่า สิบห้า กิโลเมตร

แล้วก็พุ่งตกเขื่อนไปนั่นแหละ
อันนี้ตรงอันนี้ภาพสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ขับออกไปจากจุดที่จอดเมื่อกี้นี้
ก่อนที่จะพุ่งตกลงไปในน้ำค่ะ
อันนี้น่าจะน่าจะเป็นจุดที่จะไปถึงท่าเรือใช่ไหม นี่นี่ ค่ะ

คือมันเป็นภาพที่กู้ขึ้นมาจากรถที่มันจมน้ำไปแล้วอะ
มันก็อาจจะเป็นไม่สมบูรณ์นะเพราะมันจมน้ำไปคืนนึงใช่ไหม

แต่อันนี้จะเห็นเป็นจุดสุดท้ายที่แถวท่าเรือแล้วก็พุ่งตกลงไป
ซึ่งน้องที่รอดเนี่ยนั่งอยู่ท้าย

น้องที่เสียชีวิตคือคนขับกับคนที่นั่งคู่กับคนขับเบาะหน้า
ใช่ค่ะเขาบอกว่าจริงเนี่ยไปกันทั้งหมดสี่คน
ชายหนึ่งหญิงสามมาจากกรุงเทพค่ะครับ
แล้วก็ไปเที่ยวที่สัตหีบนั่งดื่มกันที่ร้านหนึ่ง
พอร้านปิดก็แวะส่งเพื่อนหนึ่งคนชื่อจอยที่ชุมชนสมสาร

เขาบอกเขาไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเพื่อนถึงขับมาโผล่ที่บริเวณท่าเทียบเรือได้
แต่ยอมรับว่าทุกคนดื่มเหล้าแล้วก็เมากันหมดเลย

ใช่ค่ะ มารู้ตัวอีกทีเขาบอกตอนเขารู้ตัวอีกทีเขาอยู่ในน้ำแล้ว

เขาก็เลยเอาเท้าถีบกระจกรถจนแตกแล้วว่ายน้ำหนีเอาชีวิตรอดออกมา

ที่ต้องมาเสียเพื่อนรักที่คบหากันมานานหลายปีไปพร้อมกันถึงสองคนจากเหตุการณ์นี้

คือครั้งสุดท้ายหลังจากนั้น ว่ายน้ำมาครับ ใช่ แล้วน้องขึ้นมาได้ไงครับเนี่ย คนเดียวเลยเหรอ ที่เหลืออีกสองคนนี้นะ

หนูก็เลยบอกว่าให้ช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อย

สันนิษฐานว่าคนขับน่าจะไม่ชินเส้นทางนะคะเพราะว่ามาจากกรุงเทพใช่ไหม
แล้วก็มาเที่ยวที่สัตหีบอะค่ะครับแล้วก็ดื่มเหล้าจนเมาด้วย
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะหลายคนถามว่าเอ๊ะการที่เขาขับตรงดิ่งมาเลย
ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าผู้ตายคือเมาแล้วขับลงน้ำ
เดี๋ยวต้องสอบปากคำคนรอดชีวิตอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุ

แสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ